ดูเรื่องราวที่ คุ้นเคยกับคุณชนะดีกว่านะครับ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไปเจอกับงูเหลือมขนาดยักษ์
เหยื่อซะอิ่มเลยแล้วก็เลื้อยเข้าพงหญ้าไป

แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาเลยจ้า
ชาวบ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านนิคมอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ตกใจสุดขีดค่ะเพราะว่าเขาขับรถจักรยานยนต์ผ่านบริเวณตรงนี้สวนยางพารา
แล้วก็ไปเห็นเจ้างูเหลือมขนาดใหญ่ใหญ่มาก
กำลังเลื้อยผ่านทางเข้าพงหญ้าข้างทาง

แจ้งเจ้าหน้าที่เลยค่ะแจ้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิ
ร่วมใจบางขันนะคะเขาช่วยจับหน่อยนะ
ที่เกิดเหตุในสวนยางนะคะข้างบ้านเนี่ยค่ะก็พบอย่างที่เห็นเลย
งูเหลือมขนาดใหญ่กำลังเลื้อยโอ้โหเลื้อยเชื่องช้าแหละ
เพราะว่ามันอิ่มมันก็เลื้อยเข้าไปในพงหญ้าใช่ไหมมันกินเหยื่ออิ่มมา
คาดว่าเหยื่อที่กินน่าจะเป็นลูกหมูดิน
แล้วกินไปจนอิ่มท้องป่องเลยคุณ
เจ้าหน้าที่ก็เลยกระจายกำลังล้อมกันนะคะ
แล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการจับมีบ่วงด้วยนะคะ
พยายามจะเอาบ่วงคล้องที่หัว
ค่อนข้างยากลำบากอยู่พอตัวเนื่องจากว่างูตัวนี้มันค่อนข้างจะดุค่ะ
มันไม่ยอมให้จับง่ายคุณเห็นไหมมันดุร้ายเหมือนกันนะ
ผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีค่ะถึงจะจับงูเหลือมได้นะคะ

ความยาวของงูเหลือมที่เราเคยวัดกัน

ตัวเนี้ยความยาวของงูตัวนี้คุณดู

เอามาวัดความยาวได้นะ

เมตรโอ้โหแล้วน้ำหนักอะคุณชนะ น้ำหนักเนี่ยใช้ผู้ชายกี่คนอะอุ้ม
น้ำหนักเก้าสิบกิโลกรัม ใช้คนเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ย เจ็ดถึงแปด คน ตัวใหญ่มาก
ในการอุ้มงูเหลือมเพื่อจะเคลื่อนย้ายใส่กระสอบแล้วไปปล่อยป่าต่อไป
กระสอบที่ไหนจะใส่ได้ตอนนี้ ยาวตั้งหกเมตรนะ
นั่นดิ คือปกติเราอ่านข่าวเนี่ยห้าเมตรนี่คือใหญ่มากแล้วนะคุณผู้ชมนะ
สำหรับงูเหลือมขนาดยักษ์แบบนี้ตัวนี้ใหญ่จริงอะ

มาก น้ำหนักคือหนักกว่าคนอะหนักเท่าคนผู้ชายอะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เก้าสิบกิโลกรัม
โอ้โหตายตายตาย ฮูซ่า จับได้ก็ดี

ตั้งสติกันอย่างมากเลยนะ ขวัญเอ้ยขวัญมา